เจนในเรื่องของการถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกในบ้านเรานะครับ
วันนี้จะมีการแถลงข่าวนะครับในเรื่องช่องทางการรับชมครับ

จะได้รับชมการถ่ายละสดฟุตบอลโลกที่รัสเซียหรือไม่
แล้วก็มีข่าวมาตลอดว่าได้ดูแน่
บทสรุปดังกล่าวจะทราบภายในวันนี้นะครับแบบชัดเจน
ซึ่งจะมีงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่บ้านเกษาโกบนถนนพระรามห้า
และผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
จะเป็นประธานในการแถลงข่าวพร้อมด้วยบริษัทพันธมิตรทั้งเก้าบริษัท
ก็คาดการณ์กันนะครับว่าช่องที่จะได้รับสิทธิ์ในการถ่ายแล้วสดการแข่งขันฟุตบอลโลกนะครับ
รวมถึงช่องห้าที่จะรับกรรมสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ไป

ก็มีการสัมภาษณ์นักเตะของหลายทีมชาตินะครับ

ในรอบสุดท้ายบอกว่าดีใจนะครับที่

จากว่าจะไม่ต้องเจอกับทีมที่แข็งบ้างในรอบแรก
และถ้าเกิดเลือกได้ก็ไม่อยากเจอกับญี่ปุ่นและเกาหลีใต้

จะมีขึ้นในวันที่สี่พฤษภาคมนี้

โปรแกรมการเตรียมความพร้อมของทีมไทยนะครับ

อุ่นเครื่องกับทีมชาติที่อันดับโลกเหนือกว่าเป็นสิ่งที่ดี
ดังนั้นครับได้คิวเตะกับจีนบอกกันแต่เนิ่นครับ
มิถุนายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถาน
ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดให้ชมเหมือนเช่นเคยนะครับ

แล้วก็เริ่มคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบ นาทีครับ